คือถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
แต่เรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนยังไว้วางใจไม่ได้จริง
ค่ะยังตกหนักอยู่หลายพื้นที่เลยนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะติดตามในจับตาเตือนภัยนะคะ
สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับบทเพลงลมหนาวครับ
เป็นเพลงพระราชนิพลในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อที่จะต้อนรับฤดูหนาวของไทยนะครับ
ที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ตุลาคม
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ
แต่สถานการณ์ฟ้าฝนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ยังไว้วางใจไม่ได้ในวันสองวันนี้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่กระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจัยหลักก็คือบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนนะครับ
มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคอีสานไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนจนถึงช่วงเช้าวันนี้
มาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ทำให้หลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กลางฝั่งตะวันตกมีฝนเพิ่มขึ้น
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่มีอากาศร้อนอบอ้าวก่อนหน้านี้
วันติดต่อกันอากาศก็จะทำให้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
และสิ่งที่ตามมาก็คือความเย็นนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
แต่สิ่งที่ต้องจับตาก็คือเมื่อลมหนาวมาแรงแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะดันร่องฝนแนวฝนที่ก่อนหน้านี้พาดผ่านบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ให้ไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ดังนั้นในบริเวณนี้เองครับจะเป็นจุดที่ต้องเตรียมรับมือฝนตกหนักตกชุกต่อไป
และในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งลูกนะครับ
ที่สามารถที่จะพัฒนาเป็นหย่อมฝนตกหนักเคลื่อนที่ผ่านแนวร่องฝนดังกล่าวใครอยู่
จุดที่เป็นแนวที่มีเส้นผ่านแบบนี้เนี่ยนะครับ
ช่วงสิ้นเดือนติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ